หน้ารถเหมือนกันคือรถคันนี้ภาพจากกล้องหน้ารถของเขาก็คือ
รถเขากำลังออกตัวไฟเขียวอืมแต่กลายเป็นว่าอีกฝั่งนึงอะค่ะ
เป็นรถเบนท์สีเหลืองสปอร์ตขับมาแล้วพยายามจะปาดหน้าพยายามจะเลี้ยว
ครับแต่จริงจริงแล้วฝั่งรถที่ไปกล้องหน้ารถเขาบอกเขาก็ไฟเขียวปกติ
เขาก็ไปตามทางเนี่ยค่ะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทางฝั่งคนขับรถเบน
น่ะลงมาทำหน้าไม่พอใจเหมือนกับเธอผิด อะ ครับ

อ่า
เห็นไหมคะคนขับรถเบนซ์สีเหลืองขับปาดมาแล้วเนี่ยเขาพยายามจะวงกลมให้เห็นว่าทางฝั่งเจ้าของภาพจากกล้องหน้ารถรถเขาก็ออกตัวตามสัญญาณไฟ
เขียวตามปกติ แต่ทำไมเบ้นสีเหลืองคันนี้ จะเลี้ยวขวามาอืม
แล้วก็มาปาดหน้าแล้วกลายเป็นว่าอ้าวเธอผิดเหรอลงมาว่าเธอด้วย
จนเธอบอกกำลังถอยให้กำลังถอยให้ค่ะ ต้องถอยให้ด้วย ต้องถอยให้ด้วย
ไม่งั้นพี่เขาไม่ยอมใช่ไหม เออ มันยังไงคะเนี่ย
นี่นะคะคลิปนี้คนวิจารณ์เยอะมากเลย บอกว่าถ้าสมมุติว่าคุณพลาดรถเบนซ์สีเหลืองคันนี้ครับ
พลาดเอามันจังหวะแบบหยุดไม่ทันแล้วคุณแล้วคุณจะมาหน้าเขียวหน้าบูด
มาว่าคนอื่นให้ถอยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนจะเป็นรถคันสีเหลืองคันนี้นะฮะ
ดูตอนไฟเขียวที่ต้นคลิปอะแสดงว่าคันเจ้าของคลิปเนี่ยอันนี้เขาเขียวแล้วนะ
เขาเขียวจริงค่ะเจ้าของ เดี๋ยวลองดูนะหนึ่งสอง สาม คุณภาคภูมิ คันที่สี่นะฮะ
เส้นนี้คุ้นไหมใกล้ไทยรัฐมากค่ะแยกสุธิศาลไงคะ
แยกสุธิศาล แสดงว่าทางนี้เขาอาจจะแบบขวาไม่ได้แล้ว คือทางฝั่งรถเบนซ์อะจะ
มันจะไปได้สองทางคือตรงไปหรือเลี้ยวขวามาถนนวิภาวดี
ครับ มันต้องตัดกันอะ แต่ทางนู้นเขาต้องมีไฟเขียวไฟแดง ใช่มันจะตัดใช่
มีไฟมีไฟที่ฉันผ่านเส้นนี้บ่อยมันมีไฟ แสดงว่าเขาแดงแล้วล่ะ
เขาก็แบบต่อขบวนกันมา ก็ก่อนหน้า ใช่ไหลกันมาเรื่อย
พี่พ่อหนุ่มคันนี้เนี่ยยังมีตั้งสามสี่คันอะ
แต่คันนี้เนี่ยเหมือนตกขบวนสุดแล้วยังแบบยังจะมาไงยังจะไหลมาไงคะ
แต่ว่าถ้าพี่เขาอยากมีอะไรชี้แจงก็บอกมาได้นะฮะ นะคะ
ก็คนวิจารณ์กันเยอะล่ะค่ะแล้วชาวเน็ตพอเห็นคลิปนี้ก็พยายามจะไปตามหา
ว่าผู้ชายคนนี้คือใครที่ขับรถเบ้นสีเหลืองคันนี้นะคะ
เขาเปิดวาร์ปอะไรกันเรียบร้อยในโลกโซเชียลรู้หมดแล้วเป็นใคร
บางคนบอกเป็นเราเราจะไม่ถอยให้ จะเปิดเน็ตฟลิกดู
ไม่แล้วเอาจริงนะก็คือเจ้าของภาพจากกล้องหน้ารถอะ ครับ
เขาอุตส่าห์ถอยเพราะเผลอบางทีมันถอยยากนะเพราะมีรถตามหลังมาไงคะ
ถอยแบบไม่ง่ายนะที่จะถอยให้คุณไปอะ เขายอมถอยให้ค่ะ นี่เขายอมถอยให้นะ อะ
เผื่อพี่มีอะไรจะชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกทีมข่าวของเราได้นะครับ
ทักเข้ามาทางแอดมินเพจไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้ ว่าจังหวะนั้น
ชี้แจงใช่ไหมคะ มันเบรกไม่อยู่จริงจริงหรือยังไงก็ว่ากันมา